สวัสดี

ว่ามันหนักขึ้นหรือเปล่า
หรือแม้กระทั่งการเอาหน้ากากอนามัยที่คนใช้แล้วเนี่ยเอาไปหลอกขายคนอีก
เอาแค่ไปรีดกับซักเอามาขายอีก
อันนี้มันก็ระบาดแล้วในประเทศไทยเราจะเห็นว่ามันเป็นข่าว

ที่เขาบอกว่าอะไรนะสิบกว่าบาทไม่มี
โกหกฉันเถียง
เมื่อวานนี้ทั้งวันฉันไม่ได้จัดข่าวใส่ไข่

พี่อย่าพูดเพราะว่าตอนนี้คนคนที่กักตุล

คุณฮะวันนี้กฎหมายเขาออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

ทั้งหมดไปทั้งหมดหกล้านแยกกับรุ๊ดไป
แล้วคุณแม่เท่าไหร่สี่สิบคุณแม่ซื้อไหม

ใช่คือเอาง่ายคือสวยมันเป็นอย่างนี้มาตลอดนะ
คือสวยหรือเปล่าไม่รู้แต่คือมันไม่เพียงพอ
ต่อวันนี้ให้กำลังการผลิตที่เขาจะพูดว่า

ทางบริษัทผู้ผลิตเขาบอกว่าเขาผลิตได้วันละล้านแผ่น

ประชากรไทยใช้แค่วันละยี่สิบล้านคน

เพราะวันนี้เราไม่รู้ว่าสถานการณ์จริงไอ้โควิด๑๙

ไปทำงานก็หนึ่งแผ่นกลับบ้านก็หนึ่งแผ่น
คุณคิดดูเราจะไปเรียกร้องอะไรได้

เรียกร้องอะไรไม่ได้ก็ทำอย่างคุณไข่สมชายแก้วทอง

นี่ไงเขาก็ทำขึ้นมาเองเลย

แล้วก็นี่แล้วมีโลโก้ของนางด้วย
และนางบอกว่าเดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ยจะเอามาแจก
ก็ประเด็นอยู่ตอนนี้ที่เขากำลังจะถามกันอยู่ว่า
ถ้าเป็นผ้ามันกันได้จริงหรือเปล่า

ว่าที่เป็นผ้ากับที่มีทุกตัวฟิลเตอร์กองเนี่ย
อันนี้วันนี้มันเป็นประเด็นอยู่เหมือนกัน

ฟิลเตอร์คือมีเห็นไหมไอ้ตัวดำที่เป็นฟิลเตอร์กอง
กลับเป็นผ้าเพราะมนุษย์ทุกคนสามารถมีผ้าได้หมดถูกต้องไหม
สมมุติเราเอาผ้ามาตัดวันนี้ยังเป็นประเด็นอยู่ว่าไอ้ผ้าทำ

เขาบอกว่าผ้าบางทีก็ไม่ได้กรองได้พี่
ไม่ได้อย่างสามสิบสี่สิบแล้วคุณแม่ซื้อไหมเมื่อวาน?
ในที่สุดใครบอกไม่สำคัญมันต้องซื้อ

แต่คราวนี้มันประเด็นเรามองกลับมานะ
บาทเนี่ยมันเท่ากับข้าวจานนึงแล้วนะ

คือวันนี้เพราะฉะนั้นวันนี้เขาประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะฮะ
ว่าคนอันนี้เรารู้แหละกฎหมายมันออกมาแต่วันนี้ออกออกมาเป็นรูปรูปรูปแบบลักษณะ
ถูกต้องแล้วล่ะว่าคนที่กักตุลมีโทษหนักนะฮะ

ก็วันนี้รู้สึกถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวต้องไปติดตามทางไทยรัฐนิวโชว์
รู้สึกว่าทางไทยรัฐเขาลงว่ายังไงแองจี้เขาเปิดไอจีไทยรัฐนะฮะ
เอาอย่างนี้ตอนนี้อาจจะต้องวางทุกอย่างก่อนแล้วล่ะ
แล้วเราก็มาสนใจเรื่องโควิดสิบเก้ากันหน่อยแล้วกัน
เพราะว่าเราขอใช้คำว่ามันเริ่มระบาดในประเทศไทย
คนที่เสียชีวิตอายุสามสิบห้าพี่เห็นไหม
ปรากฏพยาบาลปอดยังมีปัญหาอยู่เลยนะฮะ
หายไปเลยพยาบาลที่ไปเจาะเลือดเข้าไปถึงปุ๊บบอกว่าเขาเป็นไข้เลือดออกเขาเป็นไข้หวัดใหญ่ในที่สุดแล้วไข้หวัดใหญ่ไข้เลือดออกก็ให้เขากลับบ้านในที่สุดแล้วกลับมาปุ๊บเขาเสียชีวิตไปเนี่ยโอเคทุกคนรู้เรื่องนี้กันอยู่แล้วนะฮะตอนที่ข่าวการแพร่ระบาดของอูฮันเนี่ยมันเริ่มแพร่ออกมาเนี่ยเรามีข้อมูลหลายอย่างมีข้อมูลหลายอย่าง
โดยรวมที่คนไทยจะต้องจำกันไว้เลยว่าไอ้เชื้อตัวเนี้ยมันตายยากนะพี่บางทีคนไทยไปชอบคิดว่าโอ้ประเทศเราร้อน

หน้าร้อนมาถึงแล้วเราดีใจว่าเชื้อจะตาย

สมมุติมะดำไปนั่งรถแท็กซี่มะดำเป็น
เกิดไปไอแล้วเชื้ออยู่ในรถแท็กซี่นั่นน่ะ
คุณหนุ่มเขาบอกว่ามันอยู่ได้เก้าวัน

ถ้าคุณไม่มีการเอาแอลกอฮอล์หรือผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด

สาม สามกระปุกฮะ เธอเจอพอดี
มันเหลือกระปุกใหญ่ที่แพงมันยังไม่มีคนซื้อเท่าไหร่พี่
เราก็โอเคเราพอมีปัญญาซื้อก็ซื้อใช่ไหม
เพราะวันนี้มันต้องเช็คหมดแม้คนในบ้านกันเองเนี่ย

ออกไปซื้อของตลาดทุกยายหยวนไปยายหยวนไปซื้อของตลาดทุกวันน่ะถูกต้องไหมล่ะยายหยวนต้องไปเดินซุปเปอร์มาร์เก็ตทุกวันน่ะ อ่า ปรากฏณวันนี้ เขาบอกว่าเชื้อเนี่ยขอทำความเข้าใจแบบเข้าใจตรงกันเลยนะฮะสำหรับ ยายหยวน นึกหน้า
พวกเราคนไทยด้วยกันเนี่ย เอาตามแฟกต์เชื้อมันสามารถลอยอยู่ในอากาศได้ห้านาทีฮะ
มันอยู่ในอากาศไอปุ๊บมันลอยอยู่ในอากาศนี้ห้านาที
สมมุติอยู่ในทิชชู่ล่ะทิชชู่ผ้าเช็ดหน้าล่ะ
มันจะอยู่ได้ประมาณแปดถึงสิบสองชั่วโมง
ชั่วโมงนะครับหรือคำถามไอ้ลูกบิดประตูล่ะ
ลูกบิดประตูอะไรที่เราไปสัมผัสเนี่ยมันสามารถอยู่ได้ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงนะฮะ นะครับอะ
ลักษณะที่เป็นผิวเรียบทั้งหลายนึกถึงออกไหมที่เป็นลักษณะนี่อย่างนี้ผิวเรียบทั้งหลาย
ถามว่ามันอยู่ได้นานแค่ไหน ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงพี่
คำถามแล้วมันอยู่ในน้ำได้ไหม

คำตอบคือว่ามันอยู่ในน้ำได้ถึงสี่วันนะฮะ
โควิดสิบเก้าเนี่ยมันอยู่ในน้ำได้ถึงสี่วันแล้วก็อาจจะอยู่ในที่อากาศเย็นเย็น
หรือในตู้เย็นเนี่ยได้เป็นเดือนพี่ เขาถึงจะชอบเมืองหนาวใช่ไหม นะฮะ
ระยะการฟักตัวอยู่ที่สิบสี่วันพวกพี่เวลาทุก
คนเวลานำเสนอข่าวทั้งหมดจะต้องพูดว่าสิบสี่วันณวันนี้ทั่วโลก
เขาเชื่อกันว่าระยะฟักตัวเนี่ยมันมากกว่าสิบสี่วันแล้วฮะ
มันหมายถึงอะไรในตลอดระยะเวลาคุณเห็นคนที่เสียชีวิตไปไหมไม่เป็นอะไรเพิ่งมาป่วย มันเป็นไวรัสตัวหนึ่งที่มันไม่สามารถ
ออกอาการได้สมมุติเราเป็นไข้เราจะตัวร้อนถูกต้องไหมเราจะไอเจ็บคอทอมสุกอันนี้มันยังไม่ออกอาการก่อน
จนร่างกายเราแพ้ปุ๊บเราก็จะรู้ว่าอ้าวเราป่วยแล้ว
แต่ระหว่างนั้นเราแพร่เชื้อไปแล้ว เราแพร่เชื้อได้
เราแพร่เชื้อได้พี่ ไม่มีอาการเลย อยู่ตรงเนี้ยเขาไม่มีอาการ
อยู่ใกล้กันนะสมมุติพี่เป็นอยู่ตอนนี้ก็ไม่เป็นไร เรา
พูดกันอย่างน้ำลายกระเด็นอยู่แล้วไปอยู่แล้ว กว่าฉันจะรู้อีกสิบสี่หรือเกินกว่านั้น
เกิดณวันนี้ขอให้ใช้คำว่าเกินกว่านั้น แต่รอให้การเอ่อ ประมาณ
มันยังไม่มีเปเปอร์มันยังไม่มีเอกสารอะไรเกิดขึ้นมา
ผู้ติดเชื้อเนี่ยสามารถแพร่เชื้อได้

คำถามเราจะได้ยินว่าเราได้รับวัคซีนจากประเทศจีนมากี่โดสกี่โดส
เราต้องไปซื้อจากประเทศญี่ปุ่นมากี่โดสกี่โดสกี่โดส
วันนี้ไม่มีวัคซีน หรือยารักษา เฉพาะทางนะฮะ
ยังไม่มี ยาที่เขาใช้เราจะเห็นจำนวนผู้กลับบ้านของประเทศไทยสามสิบเอ็ดคน
ถ้าจำไม่ผิดก่อนเข้ารายการเนี่ยสามสิบเอ็ดคน
ณวันนี้มันเป็นการปรับใช้ยาพี่เหมียวพี่ม้ามันเป็นการปรับใช้ยานะฮะคือเอายารักษาโรคอื่นอื่นเนี่ยยังไม่มีอะไรมาการันตีว่าจะหายถาวรเพราะฉะนั้นเราจะเห็นเมื่ออาทิตย์ที่แล้วมีการนำเสนอข่าวว่ายังไงผู้ป่วยกว่าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์มีโอกาสกลับมาเป็นได้เหมือนเดิมเพราะอะไรเมื่อก่อนเราชินไวรัสสมัยก่อนถ้าสมมุติ
เป็นแล้ว มันกลับเป็นการกระตุ้นร่างกายให้สร้างภูมิคุ้มกัน แต่ตัวนี้ไม่ใช่ฮะ ไม่ใช่เลยมันคือระยะยาวพี่เพราะฉะนั้นคนที่รักษาหายแล้วโอกาสที่
จะกลับมาเป็นใหม่ได้กลับมาฮะไม่ใช่หายแล้วหายเลยไม่
ใช่หายแล้วมีภูมิคุ้มกันเพิ่ม ไม่มีเลย หากรอง
วันนี้คุณจะต้องดูแลตัวเองกันหนักพอสมควรนะครับเขาบอกว่าระยะฟักตัวเนี่ย
มากกว่าสิบสี่วันเนี่ยนั่นแปลว่าคนที่ติดเชื้อและยังไม่แสดงอาการเนี่ยหาก
อาการเนี่ย เกิดอาการผ่านการตรวจนั้นมาเนี่ยกว่าเราจะรู้บางทีมันนานเหมือนกัน
ใช้ว่าอาจจะก่อนนะอาจจะเริ่มระบาดในไทยหรือเปล่า
มันไม่อาจจะมันก็ระบาดอยู่แล้วแหละ แต่ตัวเลขของเรายังน้อยคุณอย่าลืมเกาหลีนะ
เราขึ้นไปหลักพันพันเราณวันนี้เกาหลีเท่าไหร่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
คำถามเมื่อวานที่เกิดขึ้น เมื่อวานนี้คนไทยกักตัว สิบสี่ วันเป็นกฎหมายถูกต้องไหมฮะสมมติคุณกลับจากเมืองญี่ปุ่นมาคุณกลับจากเออเกาหลีมาคุณกลับจากจีนมาคุณกลับจากอิตาลีมาคุณกลับจากฝรั่งเศสมา สิบเอ็ด ประเทศที่ประเทศรัฐบาลเขาประกาศนะประกาศนะเมื่อวานคำถามที่คนไทยถามเขาอ้าวคนไทยโดนกัก สิบสี่ วัน แล้วนักท่องเที่ยวล่ะ เราจะไปกักตัวเขาได้เหรอณวันนี้คุณอนุทินชาญวีรกุลเขาประกาศไปที่เรียบร้อยว่า นักท่องเที่ยวไม่ว่าคุณจะมาในประเทศไทยแผ่นดินของ
เราเนี่ยก็ต้องโดนกักเหมือนกันสิบสี่วันเหมือนกันคุณยังจะมากันอยู่ไหม
ก็ค่อนข้างจะรุนแรงมากขึ้นนะฮะ เพราะวันนี้คุณอนุทินเขาก็เอาจริงเหมือนกันว่า แน่นอน
ประเทศอื่นเขายังไม่ให้เราเข้าเลย จะบอกให้ ถูก นะ
วันนี้เขาเอาจริงเหมือนกันแล้วเพราะฉะนั้นโอกาสที่ประเทศไทยจะเสี่ยงเนี่ยมันเป็นไปได้เหมือนกัน
อย่างที่เขาบอกว่าเราต้องระวังอะไรมากที่สุด
ระวังสถานการณ์ยกระดับเป็นการระบาดระดับ
สามถ้าประเทศไทยเรายกระดับเป็นระดับสาม
เราอย่าไปเอาจริงนะตัวเองเป็นคนที่ชอบเล่นน้ำสงการพี่ อืม

เอาเหอะมันเล่นมาตลอดชีวิตแล้วหยุดบ้างเหอะ

เพราะว่า นี่ไงมันจะได้ไม่ต้องไปนั่งรถกระบะเหมือนตอนนั้น
เพราะว่าเนี่ยมันเกิดจากระบาดจากการอะไรรู้ไหมไวรัสตัวนี้
คนสู่คนพี่มันเกิดจากคนสู่คนในไทยโดยตรงด้วยนะฮะณวันนี้
ถึงแม้ทั้งหมดเนี่ยเราอาจจะเป็นการประเมินการ
แต่เราควรเริ่มเซฟตัวเองหรือยัง

สังเกตตัวเองแม้จะไม่ได้มีอาการอะไร

ก็ไม่อยากจะพูดคำนี้เลยเนอะ งดออกไปสถานที่ที่มีคนเยอะ งดเช่น
พี่นะวันนี้คือ ก็ใช่คือคุณไม่เห็นเหรอที่คอนโดดิฉันเนี่ย
เข็นกันมาเพียบเลยเพราะเขาใช้วิธีการสั่งซื้อออนไลน์

ก็คุณพูดอย่างนั้นความจริงมันเป็นอย่างนี้นี่ไงล่ะ
และฉันจะบอกเลยนะฉันเองก็กลัวที่สุดด้วย
เพราะยิ่งอ่านข่าวทุกวันฟังทุกวัน
เป็นบ้าไปแล้ว เขาก็บอกว่าประเทศต่างประเทศนะวันนี้
เองหยุดคิดว่าเราร้อน
ส่วนเรื่องแรงงานของไทยนะฮะผีน้อยคือแรงงานผิดกฎหมาย
ลักลอบไปทำงานในเกาหลีตอนนี้ก็มีข่าวว่าเขาเดินทางกลับประเทศไทย
และพบว่าสถานการณ์ระบาดของไวรัสโคโรนามันรุนแรง
และมีผู้ติดเชื้ออย่างรวดเร็วในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมา
แรงงานไทยกลุ่มดังกล่าวโดยเฉพาะคนที่ไปทำงานผิดกฎหมาย
มีความประสงค์จะกลับประเทศไทยเบื้องต้นก็ ห้าพัน คนนะฮะ
ล่าสุดตอนนี้นะคะนายอนุทินชาญวิรากูลรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็เปิดเผยว่า
สำหรับกลุ่มผีน้อยที่เดินทางจากประเทศกลุ่มเสี่ยง
ให้ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คือ
ให้เดินทางให้ให้ดำเนินการประสานกับสถานพยาบาล
ที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดเพื่อรับการตรวจรักษาทางการแพทย์
หากไม่มีไข้ให้กักตัวเองสิบสี่วัน
และค่าใช้จ่ายต่างผู้ที่เดินทางมา
จะต้องเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายเองทั้งหมด
ทีนี้ที่รายงานจากสนามบินสุวรรณภูมิก็แจ้งว่า
วันที่สองนะคะเมื่อวานนี้ที่ผ่านมา
มีผู้โดยสารชาวไทยเดินทางกลับจากเมืองแทกู
ประเทศเกาหลีใต้ผ่านมายังสนามบินสุวรรณภูมิเจ็ดคน
เจ้าหน้าที่ก็กักไว้ที่ควบคุมโรคติดต่อก็ใช้เครื่องมือโทโมสแกน
ปรากฏว่าสองคนมีไข้จึงส่งต่อไปให้โรงพยาบาลนำไปตรวจคัดกรอง
เจ้าหน้าที่ก็ขอให้ผู้โดยสารดังกล่าวกรอกแบบฟอร์มซึ่งเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับชื่อที่อยู่
การติดต่อได้ของผู้โดยสารและจะอนุญาตให้ผ่านขั้นตอนตรวจคนเข้าเมืองกลับบ้านได้
โดยหลังจากนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่สาธารณสุขและเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองจะทำการเฝ้าติดตามดูพฤติกรรมของผู้โดยสารทั้งห้าคนเป็นเวลาสิบสี่วัน
เพื่อให้มั่นใจว่าไม่มีเรื่องผิดปกติ
อันนี้นะคะพรุ่งนี้คณะรัฐมนตรีจะมีการประชุมในเวลาเก้าโมงครึ่ง
ว่าจะพิจารณามาตรการรองรับแรงงานไทยที่เดินทางมาจากเกาหลีใต้
เมื่อกี้คุณมดดำที่ที่เราหากันกักตุล หน้ากากจำคุกเจ็ดปี
ปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท
ถ้าหากว่าเจอคนที่กักตุลให้โทรไปที่
หนึ่งห้าหกเก้า นะฮะอันนี้เขาเป็น

แล้วที่ที่บอกว่าโอ้โหในเฟซบุ๊กมีเต็มที่เลยนะ
ซื้อกันปรากฏว่าบางจ่อยเลยเหมือนผ้าขาวบาง

บางเห็นหน้าเห็นคาดแล้วเห็นรูปปากตัวเอง

อีกเรื่องหนึ่งคือตอนนี้นะคะ
ทางคณะรัฐมนตรีก็บอกขอให้ประชาชนรับฟังข่าวสาร

ตอนนี้ทั้งโลกติดเชื้อกันแล้ว

อยู่ที่แปดหมื่นกว่า อ่าสามเจ็ดสามหนึ่งหนึ่งเจ็ด

ที่จีน แปดหมื่น จากจาก เก้าหมื่น เนี่ยที่จีน แปดหมื่น นะ
ที่เกาหลีใต้ก็พุ่งพวดขึ้นมาเป็น สี่พันแปดร้อย
สองรายตอนนี้ ห้าพัน ใช่ไหมคะเสา
พันหนึ่งร้อยแปดสิบหก ประเทศไทยมาอยู่ที่
นู่นน่ะหล่นลงไปตรงนู่นเนี่ย
ที่สี่สิบสาม ต่อจากหลังบาเลน
มาสี่สิบสามคนใช่ไหม

ข้างหน้าคือตัวเลขนะสูงสุดก็ยังคงเป็นเมแลนด์ไชน่า

หน้ากากคุณเองรู้ว่าทุกคนดิ้นลนหาหน้ากากฮะ
วันนี้ก็ได้มีการบุกจับบุกทลายนะฮะ

แล้วก็ไปทำความสะอาด มาทำความสะอาดแล้วก็มารีดแล้วก็เอามาเนี่ยคุณดูนะฮะวันนี้เขาไปบุก
ทลายกันแล้วเขาบอกว่าเขาเป็นธุรกิจครอบครัวของเขา ที่ที่ว่าแม่ไปรับมาจากไหนไม่รู้ ซักรีดแล้วก็เอามาย้อมแมวขายนะ ไปดูในเฟซ เอาเพื่อนมา
ยังยังไม่ถึงวิกฤตขนาดนั้น ไม่ถึงขนาดนั้น เออ ของกินไม่เท่าไหร่หรอกแต่ไม่กล้ากินว่ะ เขาบอกตอนนี้ก็งดของดิบก่อนอย่างอย่างที่ที่มดดำบอกว่ามันเติบโตในที่เย็น แล้วก็อยู่ในอ่าอยู่ในน้ตู้เย็นได้ เป็นเดือนอะ
ไม่เอาสิเดี๋ยวไม่มีเพื่อนไม่เอาสิต้องอยู่ด้วยกันอย่างนี้
เจอกับเธอนะ เธอจะไปทำ ศพฉันที่นู่นไหม ล่ะ อ๋อเหรอ คืออย่างนี้เขาบอกอย่างนี้เลยนะว่าที่นู่นเนี่ยเขาก็เข้มงวดมากๆเลยนะ ไม่เอาสิ เดี๋ยวไม่มีเพื่อนไม่ เอาสิ ต้องอยู่ด้วยกันอย่างนี้
แต่เขาก็ไม่ได้เป็นการมีกักตุ้นอาหารหรืออะไรคือไม่มีทุกคนก็ใช้ชีวิตอยู่เป็นประจำอย่างเงี้ย

ด่านเนี่ยนะฮะเขาจะคอยเช็คอยู่ตลอดเวลา

ในในจุดต่างเนี่ยนะเขาบริการฟรีเลยนะ
ในการที่จะเช็คแบบว่าไข้
ในการที่จะแบบว่าให้อะไรต่อมีอะไรเนี่ย
จะไม่เป็นหน้ากากหรือว่าจะแบบว่า

ที่นั้นเก๋นะซึ่งจะให้ทำไง ชีวิต
ตอนนี้ที่มีแบบนั้นคือที่โพลิพลัสมีแอลกอฮอลอยู่ทุกมุม
แต่ไอ้แอลกอฮอลนี่มันมีเยอะมากอันนี้เนี่ยเขาบอกว่าห้ามเดินทางมาไทยนะ
ไม่ว่าจะเป็นประเทศอินเดียอังกฤษไต้หวันอิสราเอล
เกาหลีใต้ สเปน บรูไน มาเลเซีย โรมาเนีย
ตุรกี นิการากัว รัสเซีย คาซัคสถาน เยอะมาก
คือเยอะมากเลยสหรัฐอาหรับเอมิเรต เอาง่ายๆว่าเมื่อวานเนี่ยเขาประกาศ
อย่างเป็นทางการว่าไงรู้ไหมพี่ไม่ว่าคุณจะอยู่มุมไหนของโลก
เอา งี้เขาประกาศ อย่างเป็นทางการแล้วนะฮะ ว่าไม่รอดคุณพระ
หมายถึงว่าไอ้ไวรัสตัวนี้เขาเชื่อกันว่า ไม่ได้ตื่นตนก
อันนี้อ่านมาจากแบบว่าบทความตอนคือเมื่อคืนมันนั่งอ่านบทความนู่นบทความนี้อะไรเงี้ย
อืมเพื่อนหมอก็ส่งมาให้ดูไม่ใช่เป็นพวกเฟคนิวจะเป็นพวกบทความเนี้ย

มันเป็นคุณดูเอาเองแล้วกันว่า
เห็นไหมฮะตอนแรกมันก็จะอยู่แค่จีน

จากสามสิบเอ็ดแล้วขึ้นไปพันพันขึ้นไปสามพัน

ในขณะที่เราทำรายการอยู่ ห้าพัน อะ

แบบว่าข้อความมาซึ่งน่ากลัวมากเลย

เดินทางผ่านจีนหรือไม่

พาสปอร์ตไทยไม่ต้องไปไหนเลย

ก็แล้วแต่นะจะไม่มีทางเลย
ยิ่งทั้งแอร์พอร์ตในประเทศ
ญี่ปุ่นเนี่ยนะเงียบสงบไม่มีใคร

เราเพิ่งข่าวเดียวอะนะแต่วันนี้มันก็มีเรื่องอีกหนึ่ง
แล้วก็ติดขาตายมาเป็นเดือนเดือนพี่ช็อกโคเลยเพื่อนสาวมาตายด้วย
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยครับสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูทรปลวกแดงจังหวัดระยองเนี่ย
ได้รับแจ้งเหตุจากกู้ภัยปลวกแดงว่า
มีผู้ได้รับอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์แหกโค้งตกลงในป่าลกแล้วก็ลาดชันฮะ
แล้วก็ไปพบศพพร้อมด้วยรถจักรยานยนต์
ซึ่งน่าจะเกิดอุบัติเหตุมานานแล้ว
เกิดเหตุตรงทางโค้งถนนสายรอบอ่างเก็บน้ำดอกทราย

เขาก็ทราบว่าผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ย
ก็กู้ภัยเนี่ยนำส่งโรงพยาบาลปลวกแดงไปแล้ว
ชื่อนางสาวปียนุษย์เขียวสะครูอายุสามสิบสองปี
แล้วก็นายณปภาบุตรอาสาอายุยี่สิบเก้าปี

ต่อมานางสาวปียนุษย์เนี่ย

กู้ภัยก็ได้นำขึ้นมาบนถนน

ทราบชื่อต่อมาว่าชื่อนายน้อยนะฮะ

ซึ่งศพเนี่ยอยู่ในสภาพเอาตรงนะฮะ

คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาประมาณสักเดือนหนึ่งแล้ว

ห่างจากศพของนายน้อยประมาณสองสามเมตรเนี่ย
ล้มตะแคงอยู่ติดกับต้นโพ

ตรวจสอบที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่เนี่ย

นำส่งแพทย์โรงพยาบาลปลวกแดงชนะสูตรอีกครั้งหนึ่ง

ส่วนรถจักรยานยนต์ของนายน้อยแล้วก็นางสาวปียนุษย์เนี่ย

เรื่องของเรื่องเขาเปิดเผยว่าเมื่อช่วงหัวค่ำเนี่ย

ได้ชวนตนไปเที่ยวงานเปิดตลาดใหม่

ไอ้ตรงโค้งเนี่ยมันมืดมากพี่ ทำให้รถเนี่ยแหกโค้งตกลงไปในป่าที่รกแล้วก็มันลาดชันพอสมควร
ซึ่งเพื่อนเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เพื่อนตัวเองเนี่ยสลบไป
ส่วนตนยังมีสติยังมีสติทุกอย่างลุกขึ้นมานะฮะบนถนนเพื่ออะไรฮะ
เพื่อเรียกให้ชาวบ้านเนี่ยมาช่วยนะครับ
ขณะที่ตนเดินไปได้ประมาณสักห้าเมตร
เอ้า ก็เห็นรถจักรยานล้มอยู่ในป่านี่ว่ะ
พอเดินมาอีกประมาณสองถึงสามเมตรก็พบศพฮะ ถูก ที่ว่าแห้ง
พบศพผู้ตายจึงรีบขึ้นไปบนถนนเจอชาวบ้านผ่านมาพอดี
จึงรีบร้องขอความช่วยเหลือเขาเลยแหละ
ก่อนจะโทรไปแจ้งตำรวจแล้วก็กู้ภัยมาช่วย
ขนาดเดียวกันเนี่ยนะครับก็มีชาวบ้านอีกท่านหนึ่ง
พอทราบข่าวว่าพบศพนายน้อยสามีเขา
สามีของเขานะฮะภรรยาเขาชื่อนางสุรีพรแซ่โง่เนี่ยอายุสี่สิบแปดปีเนี่ย
ทราบว่าเจอศพของสามีที่หายไปเป็นเดือนแล้ว
จึงเดินทางมาที่โรงพยาบาลปลวกแดงพร้อมกับหลานสาวเนี่ยเพื่อดูศพ
พอเห็นศพก็นี่แหละเป็นศพของสามีเขาจริง
หายตัวไปจากบ้านคือสิบแปดมกราคม
โดยที่ไม่มีใครรู้ จี พีเอส พาไป สรุป จะเชื่อ ไหมเรื่องนี้เขาก็เลยเชื่อ ว่าเรื่องตัวตายตัวแทนโหหายไป เดือนเลยไป เจอ อืม ไม่อยากจะเชื่อ เลยแปล โหนี่
แองจี้เนาะเพราะว่ามีเพื่อนคนหนึ่งเสียชีวิตใช่ไหมแองจี้ สรุปคนหนึ่งเสียชีวิต ก็คนที่ที่ล้ม

ด้วยกัน แต่คน แล้วก็ถึงเจอศพ
ที่บาดเจ็บสาหัสนี่คือขึ้นมา เพราะเขาบอกตรงนั้นมันเจอ
เขาจะมีความเชื่อว่าเหมือนตัวตายตัวแทนลักษณะห่างกันไม่เยอะ อืม
มาแทนมาอยู่ใช่ไหม มาอยู่คุมต้นไสอีกเรื่องหนึ่งเป็น
ชวิตพลชัยทองนะคะก็โพสต์รูปนักท่องเที่ยวเนี่ยไปเที่ยว
ที่สถานตากอากาศบางปูแหมโบราณนะที่ นี่นะ เออ นี่ ยัง ไปอยู่นะพี่หนู ชอบ
รุ่นแบบว่า รุ่นตายายเราไปจีบกันที่นั่นนะนะขอบอก อร่อยนะ
เลยทีเดียว บรรยากาศดีเนาะดิฉันชอบมาก ก็อยู่ที่จังหวัด นกนางนวลมาหน้าหนาว
สมุทรปราการนะนะเขาก็จะมีภาพที่ให้เห็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย
จับนกนางนวลที่นั่นนกนางนวลเยอะ เขาไปจับนกนางนวลเพื่อที่ ใช่
จะเอามาให้เด็กเนี่ยดู ใกล้ๆชิดๆกันเลยว่านกนางนวลเนี่ย เนี่ย มันเป็นอย่างนี้แต่จริงๆแล้วก็จะมีป้ายเขียนเอาไว้เล่น หน้าตา เป็นไง
นางไวนางฟับเลยนะ ก็เป็นการระบุข้อความว่าพิกัดบางปู
ขออภัยคนในรูปใช่ ด้วยนะครับแต่ว่าคิดว่าการกระทำแบบนี้ไม่ควรอย่างยิ่ง
นะแชร์ไว้เป็นอุทาหรณ์กันเลยทีเดียวเขาบอกอย่างนี้นะว่าพอ
พอเผยแพร่สู่ออนไลน์นะก็มีคนเข้ามาถึงแบบว่าเจ็ดร้อยครั้งนะชาวเน็ต
ก็มาวิพากษ์วิจารณ์กันสุริสุดเดชคือจริงแล้วเนี่ยมันไม่สมควรนะ
ควรจะเคารพกติกาที่ไม่ควรจะไปจับและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันอาจจะมีไข้หวัดนก
ถูกต้องอันนี้เนาะนี่ก็อย่าทำนะคะคุณก็ดูเอาเฉยแหม
น้องนางนวลเด็กมันก็เห็นแล้วอยู่แค่นั้นน่ะ

ที่อยู่นะก็เข้าโรงพยาบาลเลยนะน็อก
ก็เป็นแบบว่าติดเชื้อในสมองเพราะอะไร
นกมาขี้ที่แถวบ้านทุกวันจบไหม
ไล่ขนนก ระวังเลยทีเดียว

การขายหน้ากากอนามัยเกินราคา
วันนี้ความผิดรุนแรงนะครับ

เกินเจ็ดปีไหมเกินเจ็ดปีเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ

งั้นช่วงหน้ามาดูเรื่องต้นมะยมกลายเป็นหิน
อ้าวอีกแล้ว
ในที่สุดมีคนออกมาพูดอีกนะฮะว่า

ที่ใช้ ผ้าใยสังเคราะห์สปันบอลนะฮะ
ปันบอลก็คือหน้ากากบางคนไปเอาแบบผ้าใยสังเคราะห์สปันบอลมา
ซึ่งวันนี้เขามีการแจกกันด้วยรู้สึกจะแจกกันแสนชิ้น
ก็มีนักวิชาการออกมาพูดว่าเฮ้ยไอ้ใยสีฟ้าเนี่ยมันเป็นการย้อมสีนะ
จริงแล้วระวังเหมือนกันเหรอ
ใช่ไหมฮะเขาบอกว่าระวังมันไม่ได้ปลอดภัยนะฮะ

กระดาษทิชชู่ได้ไหม เอาโกเต็กมาได้ไหม
หายใจไม่ได้บ้า ไม่ได้มันหายใจไม่ได้มันหนาไป
แม่สับโบราณมากโกเตงเนี่ย
เออนั่นคือยี่ห้อนะ เออ อืม ใช่ไหม นานมาก
มันมีแร่ฐานหินอะไรที่แบบว่า
มันทำให้เกิดการเป็นมะเร็งขึ้นเหมือนกัน
ก็ เบลเยี่ยมอย่าว่าแต่เมืองไทยเลยนี่เห็นไหมล่ะอยู่เบลเยี่ยมค่ะหน้ากากไม่มี
ขายเกินชิ้นละสองบาทแม่ แล้วจะไปทำยังไงห้ามขายเกินชิ้นละสองบาท ก็ในนี้เขาบอกว่าถ้าตามกฎหมายคือเนี่ยตามพระราช
กิจจานุเบกษาเผยแพร่จากสำนักคณะกรรมการการ
การกลางด้วยว่าสินค้าราคาเนี่ย

เพราะมีคนถามมาไงว่าเท่าไหร่ถือว่าขายเกินราคาคุณแม่

อัปเดตเมื่อฉบับที่หกพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
เรื่องหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขในการปันส่วนหรือจำหน่ายจำหน่ายหน้ากากอนามัย ขนาดโตเกียวเขาบอกเป็นคนที่เห็นไหมคนที่อยู่โตเกียวบอกว่าเนี่ยโตเกียวตอนนี้กักตุนอะไรกักตุนกระดาษชำระ ซึ่งคนญี่ปุ่นเขามีหน้ากากติดตัวอยู่แล้วโดยธรรมชาติของประเทศเขาอะเนาะ ยังไงหน้ากากอนามัย
ต้นมะยมกลายเป็นหินเราเคยเห็นไม้กลายเป็นหินเราเห็นกันอยู่แล้วเยอะเหมือนกัน
นะฮะผู้สื่อข่าวเนี่ยเขารายงานมาจากอำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมาเนี่ย
ชาวบ้านเนี่ยแห่ไปดูต้นมะยมฮะกลายเป็นหินขุดพบอยู่ข้างวัดบ้านตะบัน
นะฮะตำบลรังกาใหญ่เนี่ย
หลังจากที่นางอำพันธ์อายุเจ็ดสิบเอ็ดปีเนี่ย

เขาบอกงี้เจ้าของบ้านเนี่ยที่พบต้นมะยมเนี่ยกลายเป็นหินเนี่ย
ได้ให้ช่างเนี่ยเตรียมขุดดินเพื่อที่จะสร้างล้อมรั้วบ้านนั่นแหละ นะ
แต่ระหว่างการขุดพบว่ามีท่อนไม้เนี่ยคล้ายกับต้นมะยม
ไปประมาณเมตรหนึ่งจึงให้ช่างเนี่ยขุดขึ้นมา
ปรากฏว่าเป็นท่อนไม้คล้ายกับต้นมะยมฮะ
แต่มันกลายเป็นหินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ก็ได้เก็บรักษาภายในบ้านทำให้ชาวบ้านในหมู่บ้าน
ทราบข่าวปุ๊บโอ้โหตายแล้วพลาดได้ยังไง
ต้องนั่นนั่นนั่นแองจี้ถ่ายรูป

ยังสิเพิ่งเจอนะฮะ
คือนางอำภาก็บอกว่าท่อนไม้ที่กลายเป็นหิน
เนี่ยมีความสูงประมาณห้าสิบเซน กว้างประมาณยี่สิบเซนหนักประมาณสิบห้ากิโลเนี่ย
น่าจะเป็นต้นมะยมในยุคของไดโนเสาร์ เป็นไปได้พี่เพราะว่าไม้กลายเป็นหินเยอะ
เราจะเห็นเราจะเห็นไม้กลายเป็นหินเนี่ยเยอะจะเป็นมะยมฮะโดยตำนานของหมู่บ้านชุมชนโบราณเนี่ย
เมื่อก่อนได้มีการขุดพบไม้กลายเป็นหินจำนวนสองต้น
และล่าสุดเนี่ยมาขุดพบไม้กลายเป็นหินอีกครั้งที่บ้านของตนเนี่ย
ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นต้นมะยมนี่แหละ
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบข้อเท็จจริงหน่อย
ส่วนตนเนี่ยเตรียมจะสร้างสารแล้ว

นะ แต่มันมีรอยตัด แม่แต่ว่าอย่างเงี้ยพอ
ใกล้งวดวันที่สิบหกหรือวันที่หนึ่งอะชาวบ้านก็ต้องไปรวมตัวกันเยอะ

ต้องบอกโทรบอกแม่ที่บ้านก็ห้ามไปนะใช่ไหมคือ
คือไปคนเดียวพอแล้วก็ส่งออนไลน์เอา

ไม่เหมือนต้องเห็นเอง เออ เออโค มันตาใครตามมาอีกเนาะ
ดีได้ตาร้ายเสียอีกอะแต่ไปรวมตัวก็ติดโรค
ไม่เป็นไรก็ให้มันติดไปให้หมดเลย เป็นสิ่งที่ห้ามไม่ได้ ไม่ใช่
ไม่ได้อย่าติด ติดมันแพร่เชื้อหมดทั้งประเทศพี่ม้ามันติดกันได้หมดตอนนี้ ไม่ได้เหรอ
เกาหลีไม่ได้ไปแล้วนะก็ไม่ได้ไปแล้วสิก็ไม่ได้ไป

อย่างน้อยเนี่ยไม่ใช่ปีนะ
เขาบอกว่าที่อ่านในบทความว่าอาจจะถึงสิ้นปีด้วยซ้ำนะครับ
เขาบอกสิบแปดเดือนเนี่ยเวิร์สเคสที่สุด
แต่เขาบอกว่าอย่างน้อยถึงสิ้นปีนะ ไม่อยากจะคิด

คุณแม่ม้าหนักใจเรื่องศัยกรรมที่เกาหลี

ลูกค้าคุณแม่กำลังเดือดร้อนไงว่าทำไงดีคะคุณหมอโจ๊ก

โชคดีมากเลยครั้งล่าสุดเนี่ยเก็บเอาไว้เยอะ
ยังอยู่ได้อีกนานอยู่ได้เป็นปี
ยากำลังเดิน ส่วนเรื่องแขกไม่ได้รับเชิญในงานแห่นาคนะฮะ
เจ้าภาพทั้งเคืองทั้งงง เออคือพันตำรวจโทสุพลมีสินรองผู้กำกับการสารวัตรสืบสวน ว่ามาจากไหน
สถานีตำรวจภูทรปะคำนำกำลังสืบสวนลงจุดเกิดเหตุเนี่ยนะฮะ
ที่ร้านค้าแห่งหนึ่งตอนนี้เพราะว่าโลกออนไลน์เนี่ยเขาแชร์คลิปวิดีโอวัยรุ่นตีกัน
ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายคน ชึ้งเนี่ยดูเนี่ยยิ่งกว่าคุณดู
นี่งานบวช นี่งานบวชวันเกิดเหตุมีขบวนรถแห่นาคไปถึงบ้านจัดงานแล้วนะ
นี่คือหน้าบ้านจัดงานบ้านเจ้าภาพเลยลูกเขากำลังจะบวชแม่ไม่ไหวแล้ว
กลุ่มวัยรุ่นขี่มอไซค์มาแล้วมาตามถนนสิบกว่าคัน
แล้วก็มาหยุดตีกันหน้าร้านซึ่งตนไม่รู้เป็นใครขณะนั้น
มีลูกค้ามาซื้อของที่ร้านด้วยหนึ่งในนั้นเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสองคน
คือนายสุพงศ์อ่อนหนองว่าอายุสามสิบเก้าปีเข้าไปห้ามปรามอะเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะ
บอกให้แยกย้ายแยกย้ายวัยรุ่นไม่ฟังฟาดผู้ช่วยผู้ใหญ่ไปด้วยปาบเขาให้ล้มเลย
ตนเห็นว่าวัยรุ่นอีกคนจะเอาก้อนหินมาทุบนี่คือคุณเจ้าของร้านนะฮะ
ทุบหัวนายสุรพงศ์ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเลย
เอาไม้ยาวมาปัดอย่าไปตีเขาอย่าไปตีเขา
ไม่ให้กลุ่มวัยรุ่นมาโดนตัวและเข้าไปช่วย
ทั้งนี้ผู้ที่รับบาดเจ็บเนี่ยมีสามคน
ที่ไปรักษาที่โรงพยาบาลประคำคือ

ปิติเวียงสมุทรอายุยี่สิบสี่หนึ่งในกลุ่ม
และนายกิติวราปัจจมนอายุ สี่สิบห้า ปี
นายปิติบอกว่าตนขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนเพื่อนมากันสองคน

จอดรถมอเตอร์ไซค์อยู่ๆก็มีค้อนมาทุบแก้มขวา
อ้อยเพื่อนหลบทันเลยปลอดภัย
ยืนยันไม่รู้จักเลยกลุ่มนี้ที่มาจอดตีเขาเนี่ย
ส่วนนางสาวเรนูโศกศรีอายุ ยี่สิบห้า ปีน้องสาวของพระพิษณุพงศ์
เจ้าภาพจัดงานบวชเผยว่าอยากจะเอาผิดกับผู้ก่อเหตุ
เพราะทำให้งานเสียหายวงรถแห่เล่นไม่เต็มเวลาจ้าง

นี่ไง เพราะว่าเหตุทะเลาะวิวาทกับใครก็ไม่รู้เนี่ยเอาเถอะนะ

นัดมาตีกันมันโป๊ะเช๊ะมาก

เนี่ยแล้วนาคไงนาคนาคเคืองเลย
น้องสาวของนาคพระพิศนุพงศ์
เอาล่าสุดขอรายงานล่าสุด

ทายสิเขายอมรับกับตำรวจแล้วก็ขายไปกี่ชิ้น

ขายในอินเตอร์เน็ตตอนนี้ขายไปกว่าสองแสนชิ้น
วิธีการขายของเขาคือโพสต์ขายผ่านเฟซบุ๊คใช้ชื่อว่า
ใจว่างวางไว้เพื่อใส่บุญนั่น ใจว่างวางไว้เพื่อใส่บุญ
แล้วไงแล้วไงทำมาอย่างนี้สองแสนชิ้น
คุณลองไปเช็คท่านผู้ชมลองไปเช็คสิฮะ ใจ ว่าง วางไว้เพื่อใส่บุญ กี่นาน ใครซื้อ จากเพจ นี้
ถ้ามีไปเช็คสักนิดนึงก็ดี

สมมุติชิ้นละสิบบาทสองแสนก็สองล้านแล้วนะ
ล้านคือทำมาแล้วเนี่ยเขาเพิ่งทำมาทั้งหมดยี่สิบกว่าวัน
แล้วก็ปรากฏว่าขายไปแล้วนะตอนนี้สองแสนชิ้นนี่คือคำที่ให้การกับตำรวจนะฮะ

แล้วก็แม่ค้าสารภาพว่ารับหน้ากากที่ใช้แล้วเนี่ยมาจากร้านรับซื้อของเก่า

เอ๊ะคือต้อง ต้องเป็นพวกขยะเนี่ยแล้วเขาก็มาแยกพวกนั้นก็แยกมาให้อีกทีนึงไปถึงนู่นนะ
ไม่อยากจะอ่านต่อแล้ว ต่อต่อมีอะไรอีกมี
พอแล้วพี่รู้แต่ว่าสองแสนชิ้น
วันนี้ขยายผลออกมาแล้วสองแสนชิ้นนะฮะ
แล้วก็อะไรยังไงเดี๋ยวเราคิดว่าเราต้องติดตาม
ก็แบบว่ามีมีมาบ้างแล้วเหมือนกันนะ
มาเรื่องของอันนี้ก่อนดีกว่าเรื่องฤดู
มีการเปลี่ยนแปลงนะฮะเกี่ยวกับเรื่องดินฟ้าอากาศ
วันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาก็ออกมาประกาศเรื่องพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบน
ว่าในช่วงวันที่ สาม ถึงวันที่ ห้า มีนาคมนี้แหละค่ะนะก็จะ
ประเทศไทยตอนบนจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น
โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าขนอง

แล้วก็ยังมีลูกเห็บตกบางพื้นที่
รวมถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้
ก็ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนระวัง
อันตรายจากฝนฟ้าขนองแล้วก็ลมกระโชกแรงที่จะเกิดขึ้นนะคะ
โดยหลีกเลี่ยงการที่จะอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างแล้วก็ป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง
สำหรับเกษตรกรก็ควรที่จะเตรียมการป้องกันแล้วก็ระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยนะคะ จ้ะ
เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นเนี่ยจากประเทศจีน
มันจะแผ่มาปกคลุมประเทศไทยตอนบนแล้วก็ทะเลจีนใต้
ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนของเรามีอากาศที่ร้อน
ลักษณะเช่นนี้มันก็จะทำให้บริเวณดังกล่าวเนี่ยนะคะจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น
อย่างไรก็ตามนี่นะคะประชาชนก็สามารถที่จะติดตามข้อมูลเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยานี่นะคะ
หรือว่าสายด่วนพยากรได้ในเบอร์ที่ หนึ่ง หนึ่ง แปด สอง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ
ก็ดูกันเอาไว้นะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบว่าก็ต้องพึงระวัง
อยากให้คุณมดดำพูดถึงผีน้อยก็เรายังไม่รู้เนาะแต่ก็คือ
เห็นมีมาแล้วอะเขาบอกว่าเกินกว่าเกินกว่าห้าพันคนเดี๋ยวรอรัฐมนตรีออกมาพูดแล้วกันนะฮะว่า
จะเป็นยังไงต่อไปสถานที่ที่จะต้องกักกัน ห้าพัน
คนเนี่ย ตอนนี้เราไม่มีกฎหรือมาตรการหรือพระราชบัญญัติอะไรที่จะกักเขาได้ไงพี่
เขาอยากจะกลับบ้านเขาเขาก็แผ่นดินของเขาเหมือนกัน เราก็เข้าใจ
ว่าอะไรแองจี้ พ่อแต่แต่ฟังแล้วมาดูใช่หรือเปล่า
ก็เร็วไปหรือเปล่าแม่ เบรกสักครู่ฮะเดี๋ยวกลับมาฮะ
ออกมาเปิดใจความรักครับนาง happy in love ไหม
เป็นเด็กผู้ชายหล่อนะ เปล่งปรัง

เปิดแล้วสัมภาษณ์สัมภาษณ์
พี่แพทย์เขาบอกว่าไม่ใช่แฟนแต่เปิดโอกาสให้ได้คุยกัน

เขาบอกใจเย็นก่อนเพราะคนบอกแฟนแพทย์แฟนแพทย์แฟนแพทย์อย่างนี้

เราก็มีลูกแล้วแพทย์นะ
เขาบอกว่าเด็กกว่าแพทย์จะสิบปี

ความสนิทของทุกคนเนี่ยทำเอาหลายคนเถียงกันใหญ่เลยว่า
เฮ้ยในคลิปนั้นแพทย์พูดว่าอะไรกับลูกกันแน่
คนมีหนวดเขาเหรอ ใช่ นี่มีความเป็นณเดชน์ได้เยอะนิดๆเหมือนกันนะ โอ้ยโอเค
แต่มีบางคนก็คอมเมนต์บอกว่าลองฟังดีๆเหมือนพี่แพทย์จะพูดว่าคิดเสร็จหรือยังนะนั่นคุณว่ายังไงกันคะ
ไม่ทราบค่ะ เขาไม่ได้พูดแบบนี้ หรอกเนาะ ยัง หรอกไม่ทราบค่ะแต่ไม่ผิดค่ะ

มีแฟนเด็กไม่ผิดพี่มาร์คฟันทอง

ของคุณแม่ห่างกันเกือบยี่สิบปีอยู่นะ
ทำไมทำไมสร้อย เดี๋ยวก่อนทำไมสร้อยเพิ่มขึ้นเขาซื้อให้เพิ่มอะ ไม่เขาชุ่มช่วย

ของแพทย์ใหม่ก็ปัดป้องแล้ว

ปิดเบรกปิดเบรก ช่วงหน้า เรา ไม่มีแหละ ไม่มี ชีวิตนี้ไม่กล้าซื้อด้วยช่วงเนี้ย
ไปดูนะมีคนหน้าเหมือนกับเอ่อ
แล้วเขาบอกเหมือนมากนะนะอยู่ที่ทางเหนือนะกับเจ้าอยู่เชียงใหม่
แล้วก็เป็นเล่นดนตรีเป็นนักดนตรี แล้วก็มีแบบว่าพวกแฟนคลับนะ ดูหน้าสิ
เขาก็ส่งมาแล้วเขาก็บอกว่าอ้าวมาเชียงใหม่ทำไมไม่บอกอะไรอย่างเงี้ย
นะแล้วก็ ไอ้แน็กเห็นก็บอกโอ้โห มัน เหมือน จริงๆ เลยอะ หน้าเหมือนจริง
ตัวจริงเหมือนกันไหมอะฮ่า เห็นแล้วยังนึกว่าตัวเองเลยข้างล่าง คือแน็กเหรอ
แล้วเขาก็ลงรูปอย่างนี้ข้างบนเนี่ยเขาบอกว่าข้างบนเนี่ยข้างบนเขา
ร่างอะคือฉัน ใครเคยเจอบ้างตัวจริงเหมือนไหม แต่ที่รู้ๆผมใหญ่กว่า บ้า นั่น
อีบ้า หลอกว่า อีอีหยอกหยอกอะ
งานนี้แฟนๆของ หนุ่มแน็กก็ต่างพากันเข้ามาแซวแล้วก็เข้ามาเม้นหากันเพราะมันลบไปแล้วว่ะ
ใหญ่ไปเลยไม่ได้ก็เออเหมือน เหมือนก็เหมือนนะ เหมือนเหมือนเหมือน ลูกค้าต้องการคุณแน็กเยอะมากแล้วคุณ ก็ cancel เออคุณแม่ก็เอาไป ไม่เป็นไรฝึกฝึกเอาฝึกเอาแม่ก็เอาอันนี้ไป ไม่แต่ talent มันได้ไหมล่ะ ฝึกเมื่อไหร่ล่ะแก ฝึกได้เมื่อไหร่ล่ะแก ไม่มีใครอีนี่มันฝึกมาทั้งชีวิต พี่เคย พี่เคยร่วมทำงานมันยัง มันบ้าบอห้าสี่สามสองมันเล่นกับพี่ได้นางไม่ได้ฝึกนางเป็น เออนางเป็น ไม่เคย
เลยนะพี่บอกให้มันร้องไห้มันได้มันทำทั้งหมดคือมันเล่นละครมาตั้งแต่หลักเดือนอะอย่าว่าขวบเลย ตอนไม่โตเต็มที่ไปงานไป
รายการทำกับข้าวพี่ไก่อะแล้วก็แข่งไก่แจ็คแฟนฉันอะเขาบอกให้ create ใช่ไหมพี่ให้ใส่จานให้ create แล้วแต่กำ
ไม่รู้ก็เป็นสองจานอันหนึ่งคือคว่ำจานแล้วเท
อาหารใส่ที่ตูดจานอีกอันหนึ่งคือจัดสวยงาม

ความจานแล้วใส่ที่ตูดจานพี่พยาก็ทายอย่างนั้น
อันที่สวยงามคือของแจ๊คแฟนฉัน
การละครั้งหนึ่งที่ครั้งนี้พี่จำได้ไหมหนังการละครั้งหนึ่งที่ครั้งนี้

พี่แหม่มจินตราอะไรอย่างนี้จำได้ไหม

นั่นคืออีแน็ก นั่นคืออีแน็กสองเดือนสามเดือนไปเล่นละครเล่นหนัง

มีคนบอกว่าไวรัสมันเป็นตามคำทำนาย

เขาพูดหมอช้างที่มานั่งบอกคุณลองไปดูข่าวใส่ไข่สิ
ว่ามันจะเกิดโรคอะไรแปลก

เพราะคิดว่ามันไม่ร้ายแรงก็คงเหมือนไข้หวัด

ส่วนที่ ดาราเกาหลีนะฮะท็อปบิ๊กแบง กัญญาจบ

เขาบริจาคให้การกุศลเป็นเงินร้อยล้านวอน

เพราะตอนนี้เกาหลีอย่างที่เราเห็นนะอันดับสามของโลกไปแล้วนะ

แต่ล่าสุดเป็นเป็นเป็น

แล้วก็แล้วก็พี่ลีมินโฮแล้วก็มาพี่ท็อป

เงินเดือน คอรมอเงินเดือนไงเงินเดือน

จะไม่นั่นต่อ เอาไปดู คนโสดนะฮะยายไออภิษฎา ชุดนี้แซ่บสุดเนี่ยรัดรูปแหวกอกลึกโชว์ด้านข้างทั้งตัวเลยเนี่ย โสดล่าสุด
มันเป็นคนที่ใส่ชุดอะไรอย่างนี้สวยมันมันมันได้จริงเนาะ เหมือนแก้ผ้าเลย
ระหว่างระหว่างนั้นทำยังไงอะไม่ใส่อะไร

ไม่มีอะไรเลยเหรอโอเค

จำสูตร ไม่มีเลยอะ

โอ้ยนี่เด็ก

เกี่ยวกันเดี๋ยวนี้ไม่ได้ใส่แล้วไม่เป็นไร
ถอดอย่างนี้ถอดง่ายเมื่อสมัยก่อนเว้ยต้องพูดถึงเมื่อสมัยก่อน
แน่นอนเราเชื่อว่าคนต้องติดตามข่าวอย่างใกล้ชิดแน่นอนนะ
พวกเราสามคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดี สวัสดีค่ะ